อาจารย์ครับตกลงในกรณีของคุณทักษิณเนี่ยคุณศรีสุวรรณเขาติดใจ
เขาบอกว่าถ้าเกิดยังอยู่โรงพยาบาลตำรวจแล้วได้รับการพักโทษ
อันนี้เขาไม่เห็นด้วยแต่ถ้าเข้าไปอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
จะกี่วันกี่เดือนก็แล้วแต่แล้วถึงได้รับการพักโทษ
อันนี้เขาถึงจะมองว่าเออมันเป็นมาตรฐานที่มันเป็นมาตรฐานที่สามารถรับได้

คืออย่างนี้ครับมันเป็นกฎหมายปีหกศูนย์นะหกศูนย์พรบราชทัณฑ์ออกปี
เรื่องของการพักการลงโทษเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือกรณีผู้เจ็บป่วยนะครับ
ปกติเป็นนักโทษชั้นดีเหลือโทษหนึ่งในสามก็มีหลักเกณฑ์
แล้วก็เป็นหลังออกมาเจ็บป่วยอย่างร้ายแรงนะครับ
แล้วก็โทษเหลือไม่มากเขาก็อาจจะพักการลงโทษได้
โดยผู้พักการลงโทษเนี่ยต้องยื่นคำร้องขอเข้าไปว่าดูว่าพักการลงโทษนั้นอยู่ที่ไหน
ต้องยื่นใช่ไหมฮะต้องยื่นไหมฮะ

อย่างคุณทักษิณเนี่ยสามารถมีสิทธิ์ได้รับการพักโทษแล้วไหมฮะ
ก็ถ้าเขายื่นก็ต้องดูว่าคณะกรรมการพักการลงโทษจะจะอนุญาตไหม
ถ้าเข้าเงื่อนไขก็อนุญาตถ้าไม่เข้าเงื่อนไขก็ไม่อนุญาตครับ
หมายถึงว่าก็คือต้องไปดูว่าเป็นนักโทษชั้นไหน ติดคุกมากี่กี่
เขาใช้อะไรอาจารย์หนึ่งในสามหรืออะไรอย่างหรือว่าต้องเหลือหนึ่งในสี่
โดยปกติแล้วหนึ่งในสามหรือมันหรือหนึ่งปีนะครับ
เป็นอย่างนั้นเขาพักไปเงื่อนไขของราชธรรมก็เข้มงวดครับเรื่องพวกนี้นะ
แม้กระทั่งเรื่องของ ลดวันต้องโทษก็ต้องมีคณะกรรมการตรวจสอบ
ซึ่งคณะกรรมการไม่ใช่ของราชธรรมทั้งหมดครับ พนักงานอัยการมีของตำรวจรู้สึก ครับ
ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมีของตำรวจเข้าไปด้วยครับ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นสิทธิ์ของคุณทักษิณ
ที่สามารถได้รับการลดโทษและการพักโทษใช่ไหมฮะ ก็มันเป็นสิทธิของเขา
ถ้าไม่เอาชื่อคุณทักษิณมาเกี่ยวไม่เอาสถานะมาเกี่ยวก็เป็นสิทธิของผู้ต้องโทษธรรมดา
ทีนี้จะอยู่ในเรือนจำหรือนอกเรือนจำเนี่ยต้องไปดูปีหกศูนย์เนี่ยนะครับ
อายุเจ็ดสิบปีถ้าผมจำไม่ผิดนะอายุเจ็ดสิบปีแล้วมีโรคร้ายแรงนะครับ
อีกนั่นเป็นอีกเงื่อนไขหนึ่งครับเขาจะได้หรือไม่ได้เนี่ยคงไม่เกี่ยวกับผมเลย
แต่ว่าคณะกรรมการครับ อ่าแต่คุณศรีสุวรรณบอก
ชั้นกลางขึ้นไปก็ขอได้ ครับมันก็มีการขอได้
มันก็ไม่ได้ดีเท่าที่คิดนะครับอ่าครับมีคนก็

ราชธรรมสามารถข่มเหงศาลได้

ผมว่าประเด็นปัญหากระบวนการยุติธรรม

ครับอาจารย์ ได้ครับหรือว่าไงเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าผมเรียนเชิญมาคุยกันเต็มๆนะครับวันนี้ขอบพระคุณสำหรับข้อ ด้วยครับ
มูลก่อนนะครับอาจารย์ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ครับ
นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ